อ่าเรื่องนี้ค่ะไปดูเรื่องของเด็กชายสิบสี่
น้องก็จะไปกดเงินแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคู่อริ
แล้วมาโดนรุมทำร้ายแล้วที่สำคัญน้องคนนี้ที่เป็นผู้เสียหาย
เขาบอกแบบนี้อันนี้คำกล่าวอ้างก่อนนะ
เขาบอกว่าคู่กรณีสองคนที่มารุมกระทืบเขาเนี่ย
มีปืนด้วยนะ แล้วคุณผู้ชมคะแต่เรื่องนี้เราต้องฟังหลายๆมุม อ๋อ
เพราะตำรวจเนี่ยไปย้อนย้อนดูเฮ้ย
มันเป็นสองกลุ่มสองแก๊งที่กลายเป็นว่าเหมือนกับมีปัญหากันมานานนะคะ
อะลองดูตอนนาทีแห่งความชุลมุนวุ่นวายหน่อยค่ะ นี่ละ หลักฐาน เออ หลักฐาน หลักฐาน โอ้ ภาพ
นั่นน่ะสิงงไหมล่ะ อันนี้ไม่ได้อ่านข่าวผิดนะคะแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ช่วงกลางคืนนั่นแหละค่ะ
อะนามสมมุตินะคะเด็กชายดำค่ะเด็กชายดำเนี่ยอายุสิบสี่
บอกแบบนี้ไปกดเอทีเอ็มอยู่ที่ ตู้
แล้วตู้นี้มันตั้งอยู่หน้าหน่วยกู้ชีพอบตแสนศุกร์
ที่อำเภอพนมไพรที่ร้อยเอ็ดนั่นนะคะไปกับเพื่อน
แล้วมีคู่อริจากบ้านดอนแดงหลายคนบุกมาทำร้าย
จนมีบาดแผลเหนือคิ้วขวาหลังกกหูขวา
แล้วก็รอยช้ำบวมที่แก้มขวาด้วย
ถามว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันคืออะไร

เสร็จแล้วคือด้วยความที่เนาะต่างสงต่างฝ่ายเนี่ยพอไปดูแล้ว
มีประวงประวัติเหมือนจะมีปัญหากันมาก่อน

มันก็เลยวุ่นวายแบบนั้นนั่นแหละค่ะ
คือตัวเด็กชายดำเนี่ยอ้างแบบนี้
ไม่รู้เรื่องไม่รู้สาเหตุ
ไม่เคยโกรธเครื่องโกรธแค้นกับใครมาก่อน

ผู้ก่อเหตุชักอาวุธปืนสองกระบอกมาจะยิงเขาด้วย
แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้ตำรวจต้องตามสืบว่ามันจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกแบบนี้คืนนั้นได้ยินเสียงคนทำร้ายร่างกายกัน
เห็นอะไรไม่ชัดหรอกได้แต่ตะโกนบอกทำอะไรกัน

แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามาเห็นเด็กชายดำเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วมีคนที่ร่วมก่อเหตุมีอยู่สองคนเนี่ยระบาดเจ็บ

เขาบอกว่ามีสองคนเนี่ยชื่อในเบียร์กับในบีนามสมมุตินะคะ
ตำรวจสพพนมไพรมาถึงค่ะก็เลยเรียกตัว
ตัวน้องดำเนี่ยผู้เสียหายใช่ไหมก็ไปพูดคุยสอบสวนกัน
อีกคนนึงชื่อในเบียร์เสื้อฟ้า
ในบีเนี่ยนะคะเสื้อยืดลายอายุสิบห้าปี
เขาบอกเป็นคู่กรณีอันนี้ต้องสอบแยก
เบียร์กับบียอมรับบอกเนี่ยทำร้ายจริงทำร้ายน้องดำจริง
แต่มาจากอะไรโอ้โหคุณตำรวจผมบอกเลย
ดำไม่ธรรมดาผมมีความแค้นกันมาก่อนเพราะอะไร
กลุ่มของดำชอบไปก่อกวนพวกผม
ชอบรวมกลุ่มกันแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อกวนกัน
มาหลายครั้งแล้วไม่เท่านั้นนะ
ยังมีการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ท้าทาย

ปืนมาจากไหนอีกแล้ว เหมือนหนังคนละม้วน
เขาบอกว่ากลุ่มดำยิงปืนข่มขู่ท้าทายด้วย
จริงพวกผมไม่เคยก่อเหตุอะไรเลยนะ
แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องค้างคาใจที่ผมแค้น

ยืนยันนะใช้ขมัดกับเท้าเอง
ไม่ได้มีอาวุธปืนอย่างที่ถูกกล่าวหา
แล้วเรื่องทั้งหมดล้วนมาจากฝ่ายของกลุ่มเด็กชายดำ

ทำไมมันคนละคนละเรื่องกันเลย เออ เออคนละม้วนไหมล่ะ เออ

คือก็เลยลองไปสืบสวนสืบทราบมาว่า
กลุ่มเด็กชายดำเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านดอนกลาง
เบียร์กับบีอยู่ที่บ้านดอนแดงอย่าสับสนนะ
เขาบอกมีเรื่องที่มันสุดแสนจะซับซ้อนจ้ะ
เคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ตามภาพ
ตีสองของสิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะหลายเดือนก่อน
กลุ่มเด็กชายดำกลับจากดูหมอลำ
แล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบใช้ปืนไล่ยิง
เหตุการณ์นั้นเนี่ยมีการแจ้งความเอาไว้ สิบเจ็ด กรกฎาคมใช่ไหม
ต่อมา ยี่สิบสอง พฤศจิกาอุ้ยคุณเรื่องมันเยอะมากนะ ครับ

มีวัยรุ่นห้าคนขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเด็กชายดำที่บ้าน
พกปืนมาด้วยจะเข้ามาทำร้ายเด็กชายดำในบ้าน
แล้วเด็กชายดำก็คว้ามีดมาป้องกันตัววัยรุ่นกลุ่มนั้นที่ก่อเหตุหนีกันกระเจิง
จริงมันมีคลิปกล้องวงจรปิดด้วย
จนล่าสุดนี่แหละค่ะที่เด็กชายดำนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกเอาอย่างนี้โอ้ยพูดกันไม่ค่อยตรงกันเลย
เดี๋ยวจะสอบสวนนะอย่างละเอียดอีกครั้ง
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ยืนยันไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไงก็ต้องรู้แหละ
สรุปมันมีเหตุอะไรกันบ้างแล้วมันถึงต้องมามีปัญหา

อายุสิบสี่นี่ก็อลิก็เยอะเหมือนกันเนาะ

ถือมีดออกมา ถือมีดออกมามีดยาวอะจะเอาที่บอกว่าจะเอามาป้องกันตัวนั่นแหละค่ะ หมด